เรื่องของสัตว์แปลกเขาก็เชื่อว่าจะมาให้โชคให้ลาบเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้เรารวบรวมไว้แล้วมีสัตว์อะไรแปลกบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์สีแปลกที่ชาวบ้านพบ
และก็เชื่อว่ามาให้โชคจะมีตัวอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่จังหวัดกำแพงเพชรเจ้าของสวนเกษตรเจอปลาไหลเผือกในร่องน้ำ
จึงจับมาเลี้ยงและเชื่อว่าจะให้โชคลาภกับครอบครัว
ปลาไหล่เผือกสีขาวอมชมพูดูสวยแปลกตาตัวนี้
มีความยาวกว่าห้าสิบเซนติเมตรและมีขนาดรอบตัวเกือบแปดเซนติเมตร
ถูกเลี้ยงไว้ในบริเวณบ้านพักเลขที่ แปดสิบสอง หมู่สี่ ตำบลท่ามะเขือ
อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
คุณพงชัยพี่ลึกเจ้าของบ้านเล่าว่าไปเจอปลาไหล่เผือกตัวนี้
ในร่องน้ำภายในสวนเกษตรซึ่งตอนแรกก็รู้สึกตกใจมาก
เพราะไม่เคยเห็นปลาไหลเผือกมาก่อนจึงนำกลับมาเลี้ยงไว้
เพราะเชื่อว่าน่าจะนำโชคลาภมาให้ครอบครัว
และเขากับภรรยาก็ได้ทำพิธีจุดทูปมงคลเสี่ยงทาย
ขอเลขเด็ดตามความเชื่อเพื่อจะนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคต่อไป
ไปต่อกันที่จังหวัดลำปางชาวบ้านฮือหา
เมื่อเห็นกิ้งกาสีทองสุดเชื่องเกาะเสียนรูปปั้นพระพิคเนตวัดแขกลำปาง
กิ้งกาตัวยาวหกนิ้วสีทองเหลื่อมน้ำตาลดูสวยแปลกตาตัวนี้
มักจะมาเกาะอยู่ที่รูปปั้นพระพิคเนธ
ภายในสำนักพระพิคเนธนครเถินหรือวัดแขกลำปาง
ในพื้นที่หมู่หกตำบลแม่ถอดอำเภอเถินจังหวัดลำปาง
อาจารย์ช้างหิมาลัยเจ้าของสถานที่บอกว่า
กิ้งกาตัวนี้จะมาทุกวันแต่ก็ไม่ได้สังเกตว่าจะเข้ามากี่โมง
หรือว่ากลับกี่โมงแต่มันมีนิสัยที่เชื่อง
ให้จับตัวหรือสัมผัสได้โดยไม่หนีไปไหน
ซึ่งเขาได้ตั้งชื่อให้มันด้วยเรียกว่ามูซิกา
เพื่อให้คล้องจองกับมูซิกะหนูบริวารของพระพิคเนธ
และส่วนตัวก็เชื่อว่ากิ้งกาสีทองตัวนี้
น่าจะเป็นตัวแทนของหนูซึ่งจะมาอยู่รับใช้พระพิคเนธ
ที่เขาสร้างขึ้นมาเพียงหนึ่งเดียวในไทยด้วย
ใครที่เคารพสัทธาพระพิคเนธและอยากเข้ามากราบไหว้ขอพร
ขอโชคลาภก็สามารถแวะเข้ามาได้ทุกวัน
ตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ไม่มีวันหยุดครับ